รถไฟฟ้าสายสีเขียวในช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต
ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนในการสร้างรางรถไฟฟ้า
โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ยืนยันว่า
จะไม่มีการปิดการจราจร
แต่ว่าจะใช้วิธีบริหารการจราจรแทน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
จุดแรกที่จะเริ่มเบี่ยงการจราจรโดยปิดช่องทางชิดเกาะกลางฝั่งละหนึ่งเลนคือบริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเพื่อหวังต่อหม้อรองรับรางรถไฟฟ้าที่จะสร้างข้ามทางยกระดับดอนเมืองโทเว
โดยตอม่อจะขึ้นบริเวณนี้สี่ต้น ความสูงต้นละ สิบสาม เมตร เมื่อวางตอม่อจุดนี้เสร็จ แล้วจะข้ามไปวางบริเวณเกาะกลางถนนพหลโยธินขาเข้า ด้านหน้าธนาคารทหารไทย
ด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวจะเริ่มปิดหนึ่งเลนตั้งแต่ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สาม กุมภาพันธ์และจะเปิดเลนเพิ่มทดแทนจุดที่ปิดไปหนึ่งเลนจากนั้นจะปาดเกาะกลางถนนพหลโยธินขาออกใต้สะพานข้ามแยกลาดพร้าวเพื่อเปิดให้ทางรถวิ่งได้สะดวกขึ้นทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเชื่อว่าจุดนี้

จากฐานรากจนถึงยอดต่อหม้อ จุดที่สูงที่สุดมีความสูง สิบเก้า เมตร เมื่อรวมกับการติดตั้งระบบรางแล้วจะสูงถึง ยี่สิบหก เมตร ระยะทาง สอง กิโลเมตร และสาเหตุที่สร้างเป็นทางรถไฟสูงระดับตึก แปด ชั้น เพราะไม่ต้องรื้อถอนสาธารณูปโภคใดๆค่ะ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือจะเริ่มคืนพื้นผิวการจราจร
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งโครงการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นเริ่มเดินรถอย่างเป็นทางการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน